ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักยังคงโดดเด่นมีเสน่ห์เนื้อหอม
โสดจะมีหนุ่มฐานะดีอายุมากกว่าหรือเป็นม่ายเข้ามาใกล้ชิด
ที่มีคู่รักจะได้ร่วมหอลงโรงกัน
แต่ที่แต่งงานแล้วจะมีเรื่องขัดใจไม่เป็นอิสระ
สุขภาพระวังอุบัติเหตุอันตรายจากของมีคม
ผู้หญิงระบบประจำเดือนจะมาไม่ปกติแต่ไม่ใช่การตั้งครรภ์
การเงินคนมีคู่แล้วจะได้ของขวัญของฝากหรือมีโชคร่วมกัน
ควรทำธุรกรรมการเงินเข้าหุ้นซื้อลอตเตอรี่จะมีโชค
การงานเป็นจังหวะล่าช้าถึงขั้นอยู่กับที่หรือถอยหลังทั้งแผนหลักและแผนรองอาจมีเรื่องขัดแย้งกับหุ้นส่วนบาดหมางในทีมถ้าต้อง
เปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่จะเป็นผลเสีย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์